ว่าคือไปปิดวาจามาสิบวัน
ตะเวนทางภาคเหนือเป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ในก้อนหินอันนี้มีคนทักนะคะแล้วปรากฏคือฟังไปจนดิฉันขนลุกอะค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีพระทักบอกว่าลองทุบหินก้อนนี้ดูสิ
แล้วทุบออกมาคุณผู้ชมไม่เชื่อนาคบวงบาดเนี่ยอยู่ในก้อนหิน
แล้วก็มาบูชาตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะอันนี้เป็นแล้วแต่บุคคล
บางคนบอกว่าถ้านับถือปู่ย่าพญานาคเนี่ยจะอภาพลักษณ์
แต่อิมบอกว่าจริงไม่นะคะอิมไม่เลือกเองมากกว่า
ส่วนเรื่องดวงเฮงดวงปังเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

เราไปเจอแล้วท่านก็คืออยู่ใน
หินต่อหน้าชาวบ้านต่อหน้าเจ้าอาวาส
ใช่ค่ะหนูก็เลยรักมากเลย

งวดล่าสุดคนถูกลอตเตอรี่กับน้องอิมเยอะมาก

อิมคิดว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าถามถึงตัวเลขแล้วก็ยังไม่ได้ฝันเลย
แต่ถ้าฝันเราจะใบ้ไม่เชื่อเลย

แต่อิมยังไม่เลือกที่คนนั้นจะเป็นแฟนอิม